ดูที่ชนบุรีนะฮะจากกรณีพบศพสาวในป่ารก
ถูกฆ่าเปลือยทุบหัวหน้าเละกางเกงถูกถอดออกนะครับ
ขณะที่แม่แล้วก็สามีเผยว่าผู้ตายเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ถ้าอาการกำเริบคือจะเดินแก้ผ้าหายออกจากบ้านไป
แต่ก็ไม่คิดเลยว่าคนร้ายจะลงมือฆ่าผู้หญิงคนนี้อย่างโหดเยี่ยมนะครับ

มีคนพบศพถูกทิ้งไว้บริเวณป่าข้างทาง
ริมถนนเรียบมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
มีกองขยะที่มีคนเอามาทิ้งไว้
ศพถูกพบในสภาพนอนหงาย
เสื้อยืดสีเหลืองแขนสั้นเสื้อถูกถลกขึ้นเหนือเอว
กางเกงขาสั้นสีขาวถูกถอดไปกองไว้ที่ข้อเท้าขวาแล้วนะฮะ
แล้วก็มีกางเกงยืดสีดำอีกชั้นถูกถอดลงมา
จนสภาพร่างกายด้านล่างท่อนล่างเนี่ยนะฮะก็เปลือยเปล่าเห็นอวัยวะเพศนะครับ
ใบหน้าแล้วก็ศีรษะถูกของแข็งตีใบหน้าบวมนะฮะ
เลือดออกที่หูมือขวา กำหลอดกาแฟสีเขียวเอาไว้แน่นเลยนะครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบคือตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใคร
ส่วนกางเกงที่ถูกออกมากองไว้ที่ข้อเท้ายังไม่ทราบว่ามีร่องรอย
ข่มขืนหรือไม่นะครับตำรวจก็ต้องนำศพเนี่ย
ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจก่อน
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ร่องรอยการถูกข่มขืนหรือไม่นะครับ
หลังจากพบศพแม่และสามีของผู้ตายเนี่ย
ได้เดินทางมาดูศพแล้วก็ยืนยันว่าผู้ตายคือนางสาว
ชนทิชานินทนนท์อายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่หายออกจากบ้านไป
ล่าสุดทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับแม่ของผู้ตายนะครับแม่ผู้ตายก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
บอกว่าลูกสาวเป็นผู้ป่วยจิตเวทชอบหายออกจากบ้านเป็นประจำ
แต่ช่วงหลังอาการดีขึ้นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าอาการกำเริบ
ก็จะเดินแก้ผ้าหายออกจากบ้านไปหลายวันเคยเดินข้ามอำเภอนะครับ
ถึงอำเภอบ้านบึงระยะทางกว่าสามสิบกิโลเมตร
แล้วก็ตำรวจเนี่ยโทรมาแจ้งว่าพบลูกสาวตอนนั้นก็ตามไปจนเจอนะฮะ
และครั้งนี้นะครับก็ลูกสาวหายตัวออกจากบ้านอีก
ก็ไม่คิดว่าตำรวจก็โทรกลับมาเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าจะเป็นการโทรกลับมา
เพื่อแจ้งว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วนะครับ คือ คือคุณแม่เนี่ยผู้เป็นแม่เนี่ย
บอกว่าลูกสาวเนี่ยจริงมีอาการทางจิต คนที่พบที่เจอเนี่ย
น่าจะช่วยแต่คนที่พบที่เจอเนี่ยกลับกลายเป็นคนร้าย
แล้วก็ลงมือฆ่าลูกสาวอย่างโหดเยี่ยมนะครับ

ผู้ตายนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ภรรยาหายออกจากบ้านไป
ก็ได้ออกตามหาแต่ก็หาเท่าไหร่หาไม่เจอฮะ
คิดเลยว่าจะมาเสียชีวิตตรงนี้

ส่วนเรื่องงานศพก็ยังไม่ได้คิดนะฮะ
ต้องรอการชนะสูตรศพให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อน

แล้วก็จะมาคิดว่าจะมาดำเนินการอย่างไรกับศพนะฮะ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสุริยาอยู่แพทย์
ภูมิกับการสพเมืองชมบุรีเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้
ยังไม่ทราบว่าผู้ตายโดนข่มขืนหรือไม่

รอผลตรวจจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
แต่เบื้องต้นได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวน
แบ่งกำลังออกดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพื่อจะดูว่าผู้ตายเข้ามาตรงจุดนี้กับใครหรือไม่
เพราะเส้นทางนี้จริงแล้วก็ไม่ค่อยจะมีชาวบ้านผ่านเข้ามามากนัก
แล้วก็วันนี้จะเรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนทุกนาย
ให้เร่งติดตามตัวคนร้ายโดยเร็วนะครับ